ก็เหมือนกับเรื่องของการชนแล้วหนีนะชนแล้วก็ ไม่ช่วยเนี่ย ค่ะ
อันนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ่อยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีคนถูกชนแล้วหนีแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยคือทำแค่ลากเขาที่บาดเจ็บสาหัส
เอาไปไว้ข้างทางโอ้โหนะปล่อยเขานอนตายไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บางประกงนะครับที่ฉะเชิงเศร้า
หน้าวัดกลางบางประกงนะครับถนนสุขุมวิทย์สายเก่า
ตำรวจไปตรวจสอบนะครับเมื่อคืนนี้เจอ ผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่ไหลทาง
บนถนนมีรอยครูดล้มของรถจักรยานยนต์แล้วก็กองเลือดนะฮะที่ตกอยู่
นายอนุชิตสว่างจิตอายุสิบแปดปีเป็นคนที่มาเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ตอนนั้นเขากำลังขี่รถจะไปตลาด แล้วก็มาเจอวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้น
เขาจำได้เลยว่าเบอร์สิบสี่ผู้ชายที่เป็นคนขี่เนี่ยอายุสักหกสิบละหกสิบเจ็ดสิบประมาณเนี้ย
จอดรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
กำลังลากร่างผู้หญิงที่บาดเจ็บไปไว้ที่ข้างทาง
หนุ่มคนนี้ก็ไปถามนะ ถามว่าเออพี่ทำอะไรยังไง
วินคนนี้ไม่ตอบฮะปล่อยร่างหญิงคนที่บาดเจ็บเอาไว้ไหลทาง
แล้วก็รีบขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปเลย
ตำรวจก็สืบไปจนทราบนะครับว่าวินจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์สิบสี่แถวนั้นเนี่ย
คือในจันเลิศสุขอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
ขี่วินเบอร์สิบสี่คิววัด วัดบนคงคารามนะครับ
ก่อเหตุขี่รถชนผู้หญิงนะครับที่เสียชีวิต
แต่ไม่ยอมแจ้งตำรวจไม่แจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
แล้วก็เจอหลักฐานเป็นรองเท้าข้างซ้ายของนายจันทร์ตก
อยู่ในที่เกิดเหตุก็เลยตามไปที่บ้าน
ไปถึงบ้านเนี่ยโอ้โหชัดเลยฮะเจอข้างขวาครับ
ข้างขวาเปื้อนเลือดด้วยนายจันเนี่ยกลับมาที่บ้าน
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อแล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปอีกนะครับ
ระหว่างที่กู้ภัยกำลังจะนำศพของผู้ตายไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลบางประกงนะครับมีนายอำนวยปานอี้เม้ง
อายุห้าสิบห้าปีซ้อนจักรยานยนต์ของเพื่อนบ้าน
แล้วก็มาตามหาภรรยา บอกว่าภรรยาเขาเนี่ยขาไม่ค่อยดี
ต้องเดินกระเพลกไปซื้อของมาขายที่ตลาด
มาขอดูศพหน่อยว่าจะใช่ภรรยาที่หายไปไหม
ปรากฏว่าพอดูศพเนี่ยโอ้โหปล่อยโฮมาเลยฮะ
เพราะนี่คือนางบานเย็นปานอี้เม้งวัยห้าสิบสองปีภรรยาของตัวเอง
ค่ะ ซึ่งนายอำนวยบอกว่า ภรรยาเนี่ยนางบานเย็นเนี่ย
คือฟังแล้วก็น่าสงสารนะอืมคือไม่มีเงินขาเนี่ย
ขาเนี่ยต้องเดินกระเพลกขาไม่ดีอยู่แล้ว
แล้วไม่มีเงินที่จะนั่งวินจักรยานยนต์รับจ้าง

ก็ต้องทนเดินทั้งที่ขาไม่ค่อยจะดี
เดินทุกเช้าฮะ เดินทุกเช้ามืดนะครับ
อันนี้เกิดเหตุเช้ามืดนะครับ เดินไปเพื่อจะซื้อของแล้ว
แล้ววันนี้เห็นว่าทำไมไปนาน ไม่กลับบ้านสักที
ก็เลยตามหาอ้าวปรากฏว่าถูกรถชนเสียชีวิตแล้ว
ส่วนผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ล่าสุดนายจันทร์คนขี่จักรยานยนต์ชนนางบรรเย็นเสียชีวิต
มามอบตัวกับตำรวจสพบังปะกงแล้วนะครับ
โดยนายจันทร์ให้การว่าขณะเกิดเหตุ
เมื่อช่วงเช้ามืดเนี่ยมองไม่เห็นผู้ตาย
ว่าผู้ตายกำลังเดินข้ามถนนก็เลยชนเข้าเต็ม

แล้วที่ลากร่างไปไว้ข้างทางแล้วรีบหนีไปเนี่ย

ก็เลยขี่รถกลับบ้านก่อนไปตั้งหลัก
ไม่ตั้งหลักแล้วมันหนีต่ออีก จริงจริงนะ
เปลี่ยนเสื้อหนีต่ออีก ต้องช่วยเขาก่อนนะ
ก็บอกว่าตอนนี้ไปเจรจากับญาติผู้เสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนัดคุยรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งหลังเสร็จงานศพ
อันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างว่าอย่างนี้
แล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะก็มีการเคลื่อนย้ายศพนะคะ
นางบรรเย็นกลับบ้านเกิดที่ชัยภูมิ

สามีโอ้โหทำใจไม่ได้เลยนายอำนวยเนี่ยค่ะ

พูดไม่รู้เรื่องแล้วพยายามจะเปิดโรงศพคือจะเอาร่างภรรยาออกมาค่ะ
ถามว่าเอ๊ะทำไมภรรยาอยู่แบบนี้
ก็เลยต้องนำตัวนายอำนวยลงจากรถนะคะ

ญาติก็จุดทูปเชิญดวงวิญญาณนางบรรเย็นกลับบ้าน
ปกติต้องมีญาติพี่น้องเชิญดวงวิญญาณจุดทูบไปกับรถ
แต่สามีทำไม่ได้แล้วไม่ไหว